ค่ะ แล้วผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านโอ้โหปรีเข้าไป

ขายของขายลูกชิ้นขายกระทง
ในงานลอยกระทงแล้วปรากฏว่างานนี้

สามีของร้านขายขายของเนี่ย

คนอื่นจุดได้เขาก็เลยจุดบ้าง

ดิ

คนโอ้เจ้าของพี่คอผัวฉันนะ มึงมีข้อหาช่วยไป
เอาตำรวจมา ค่ะได้ได้ยอมคุยยอมรับ อันนี้ยอมรับแต่เป็นผู้ผู้ช่วยผู้อะไรแบบนี้หนูไม่ทำหนูอยากหนูรับไม่ได้ ไอ้น้ายัง
ลง เฮ้ยผู้ช่วย นี่ค่ะ คนนี้ค่ะที่บีบคอแฟนหนูค่ะ
เอาล่ะมันไม่ใช่เรื่องแค่

เป็นคลิปที่ผู้ร้องเรียนเอามาเป็นหลักฐานครับ
หลักฐานแจ้งความเป็นช่วงเหตุการณ์ที่

ลอยกระทงนะคือทั้งสองฝ่ายก็มี
ปากเสียงกันในสถานที่จัดงานที่หน้าโรงเรียนบ้าน

อายุยี่สิบสี่คนนี้ผัวเมียกัน

ก็ไปขายลูกชิ้นกันไปขายกระทงกัน
ในงานยอมรับว่าสามี

นะครับสามีฉันก็เลยจุด
นะแต่พอสักพักหนึ่ง

ชนะจอหอผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเดินมากับพวกเลยพวกมีใครอะ

แล้วก็ถูกนายทงชัยเนี่ยชกครับ

อ๋อนี่ไงเขาให้ดูแถว แถวคาง นะ อ่านี่ ฮะ

ใช้มือบีบคอแล้วด่าผมหยาบ

ด่าลามปามมาถึงพ่อแม่ผมครับ
ผมก็บอกว่าเอาคนอื่นยังจุดได้ทำไมผมจุด
ได้ผมก็จุดแค่ลูกเดียวผมไม่ได้ก่อกวนครับ แต่ผมไอจุดประทัดผมยอมรับผมผิดเนาะ แต่ว่าถ้ามาตักเตือนผมดีก็ได้พี่ไม่ต้องมานี่มามาต่อยผมยังไม่
นี่หนูก็พยายามดึงมือผู้ช่วยออก แล้วผู้ช่วยก็ด่าว่าหนูว่ามึง มึงมาทำอะไรแบบนี้ อย่างนี้แล้วทีนี้หนูก็บอกว่า แล้วทำไมไม่มาติเตือนกันก่อนหนูก็พูดแบบนี้เขาก็บอกว่า แล้วมึงเป็นใครมึงจะมายุ่งอะไรเขาก็พูดแบบนี้ ยังไม่เชื่อ ยังไม่เชื่อ
อยากฟังอีกฝั่งหนึ่งอะพี่เบิร์ต อ่าได้ได้ได้แต่ว่าคู่นี้เนี่ย
เขาบอกว่าไม่รู้แหละเขาจะเอาเรื่องเขาไปแจ้งความไว้ก่อนแล้ว
ที่สพนไทยจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ดอมอยากฟังผู้ช่วยใช่ไหม ได้ดิ ใช่
เจือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคู่กรณียอมรับว่า
มีการจับคอจริง จับแต่ เป็นการค้ำ จับเหรอเขาใช้คำว่าจับ
ค้ำเหมือนกับไม่ให้เข้ามา เป็นการค้ำ อ่าคือ ไม่ได้แบบสองมือบีบ ใช่ไหม
คือมือเดียวมันก็บีบได้แหละมือเดียวมันก็บีบได้แต่ว่าเขาบอกว่านี่เป็นการค้ำเฉย
คุณผู้ชมว่ายังไงนะครับห้ามสิคำห้ามเพราะว่าสมรักถูกนายทงชัยต่อยหน้า
แล้วกำลังวิวาดกันแล้วยอมรับว่าอีกฝ่ายเนี่ยก็มีถ้อยคำรุนแรงเหมือนกันเนี่ย
แต่ไม่มีเจตนาจะไปทำร้ายเรื่องที่เกิดขึ้นมาจากสมรักในจุดประทัดในงาน
ก็เขาเขาประกาศห้ามกันแล้วรู้ไหมรู้นะแต่ก็ยังจุดไง
ทำให้คนในงานเขาตกใจเสียงประทัดสิครับเขาก็เลยเดินไปตั้งใจจะไปเตือน
ไม่คิดว่าทงชัยนะจะพุ่งไปต่อยหน้าแบบนั้นครับ
เกิดเหตุว่าไอ้นั่นมันไปต่อยไปต่อยคนที่จุดประทัด ครับ
ทีนี้มันต่างคนต่างมันจะกระยึกจะต่อยกันจะต่อยกัน
ผมก็หามคนหนึ่งไว้ไอ้มือนี่หามฝั่งนี้คนสองคนอย่างเงี้ยครับ ครับ
ทีนี้อันนี้ไอ้คนนี้มันก็จะยุบผมก็เลยมือนะค้ำคอไว้ นะครับครับ
นะทีนี้มันประยุทธ์ก็เก่าผมก็ต้องผมพูดไปหลายคำแหละ
นะตรงนี้คำพูดผมยอมรับพูดไปหลายคำแต่ว่าส่วนหนึ่งคือ คือ
จากจากเนี่ยผมอยากให้เรื่องมันเรียบร้อยผมกำลังเก็บของเพื่อเตรียม
เพื่อให้งานมันจบไงครับแต่อันไหนที่มัน ที่มันรุนแรงไปหรือว่าที่มัน
มันมันทำให้หลายๆคนไม่สบายใจผมก็ขอโทษทุกท่านณตรงนี้ด้วย
โอ้ยถ้าอย่างนั้นเรื่องนี้สรุปได้แล้ว คือเริ่มตั้งแต่สมรักเลย
สมรักก็ไม่น่าจุดประทัดเขาห้ามแล้ว แต่ ธงชัยที่ไปกับผู้ช่วย ก็เขาห้าม แล้ว เออ
ใจร้อนเหลือเกิน เออใจร้อนเหลือเกินอะ ดันไปต่อย
เรื่องถึงผู้ใหญ่บ้านนะดิ ผู้ใหญ่บุญมีบอก ค่ะผู้ใหญ่ว่าไง
เขากับผู้นำชุมชนก็ตั้งใจจะจัดงานนะนะให้ทุกคนได้มีความสุขนะ
ส่วนตัวคิดว่าการกระทำของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นการทำตามหน้าที่
เพราะว่ามีการประกาศชัดเจนแล้ว
ห้ามจุดประทัดไงห้ามจุดเด็ดขาด
แต่เมื่อเรื่องเกิดขึ้นแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าตำรวจขอความร่วมมือมาก็จะไปให้ปากคำนะ
แต่แต่อะไรผู้ใหญ่แต่จะแจ้งความกลับเหมือนกัน แจ้งความ
แจ้งความสมรักฐานจุดพลุในงานเออเอาดิตาต่อตาฟันต่อฟัน นะครับ ครับ
ก็บอกแล้วไงว่าพี่สมรักก็ไม่น่าจุด นะเพราะเขาห้าม ใช่
แต่ผู้ช่วยคนที่ไปกับผู้ช่วยก็ใจร้อนเหลือเกิน
เออไปกับหัวหน้าเขาใจเย็นๆหน่อยดิเออเราเป็นนะฝ่ายปกครอง ค่ะ